กลางปีนี้แล้วนะครับที่สายตาทุกคู่ทั่วโลก

แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จัดในทวีปอเมริกาใต้
ถึงความไม่พร้อมและก็ความไม่สะดวกการจราจรที่ติดขัด
ที่จะเชื่อมต่อจุดสำคัญของเมือง
สร้างข้ามเขาเลาะริมทะเล
มีทางจักรยานลอยฟ้าเพื่อให้ประชาชนได้สัญจร
รวมไปถึงมีจุดจอดและเช่ายืมจักรยาน
เลยไปถึงคาเฟ่จักรยาน
ที่นอกจากจะแวะพักดื่มน้ำแล้ว
ยังมีที่อาบน้ำชำระเหงื่อได้อีกด้วยครับ
ชาวบราซิลกำลังหันมาให้ความสำคัญกับการขี่จักรยานกันมากขึ้น
โดยเป็นผลมาจากการสนับสนุนของภาครัฐ
เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดภายในเมืองใหญ่
โดยเลนสำหรับจักรยานเริ่มสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก
บริเวณทางเลียบหาดโคปาคาบาน่า
และหาดอิปานิมาในนครริโอเดจาเนโร

จากนั้นเป็นต้นมาก็มีจำนวนผู้ใช้จักรยานเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสามร้อย
แม้ว่าส่วนใหญ่จะใช้เพื่อกิจกรรมการพักผ่อน
มากกว่าใช้เพื่อเป็นช่องทางสัญจรหลักก็ตาม
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รัฐบาลท้องถิ่นของนครริโอ
ยังได้ขยายเส้นทางสำหรับจักรยานขั้นที่สอง

โดยจะมีการเชื่อมต่อเส้นทางให้ถึงกัน

เชื่อมต่อไปยังระบบขนส่งสาธารณะต่างๆ โดยตั้งเป้าเพิ่มระยะทางเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานจาก สามร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตร ให้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อให้เสร็จทันก่อนการจัดการแข่งขันโอ
ในปีนี้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ

ให้การเดินทางเป็นไปอย่างสะดวกมากขึ้น
และจะนับเป็นเส้นทางจักรยานที่ยาวที่สุด
ภูมิภาคลาตินอเมริกาด้วย
ผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าวเปิดเผยว่า

ก็เพื่อปรับภูมิทัศน์พื้นที่เสื่อมโทรมของเมือง

รวมถึงเลนจักรยานเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน
หันมาใช้จักรยานในการเดินทางระยะสั้น
หรือไม่เกิน หก กิโลเมตรให้เพิ่มมากขึ้น

ขณะที่โครงการจักรยานสาธารณะในบราซิล
ก็เปิดให้บริการแล้วถึง หกสิบ จุดทั่วเมือง
มีจักรยานให้บริการแล้ว หกร้อย คัน
คาดว่าจะสามารถขยายโครงการดังกล่าว

ปั่นและนักเคลื่อนไหวชาวโปรตุเกสรายนี้บอกว่า
การใช้จักรยานสะดวกสบายสำหรับเธอ
ทำให้เธอไม่ต้องทนกับการจราจรที่ติดขัดอีกต่อไป

และใกล้ชิดกับเมืองนี้เพิ่มขึ้นด้วย
ขณะที่เจ้าของธุรกิจเอกชนหัวใสเกาะกระแส

และบริการจอดรถจักรยานแห่งแรกของประเทศ

โดยนอกจากผู้มาใช้บริการจะอุ่นใจ
ว่ามีคนคอยดูแลรถจักรยานให้เป็นอย่างดีแล้ว
ที่นี่ยังมีบริการห้องอาบน้ำฝักบัว

เพื่อให้นักปั่นได้เพิ่มความสดชื่น

มาปั่นจักรยานกันให้มากขึ้น

ในเช้าของวันอาทิตย์เดือนละหนึ่งครั้ง
จากนั้นก็จะร่วมกันปั่นจักรยานเป็นประจำ

สนใจกิจกรรมเพื่อสุขภาพแบบนี้มากขึ้น เพราะหลังจากนี้
ว่าเป็นอันตรายต่อนักปั่น จะมีเส้นทางเฉพาะสำหรับจักรยาน แถมยังเป็นเส้นทางที่นักปั่น จะได้สัมผัสวิวทิว
ที่สวยงามเป็นของแถม นอกเหนือจากสุขภาพที่แข็งแรงด้วย จุฑารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน